คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่เพื่อตามความคืบหน้าเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ
กรณีคนร้ายที่ชื่อว่านายดะนุสรนุ่มเจริญ
ถือปืนเข้าไปบุกเดี่ยวเข้าไป
ขึ้นไปบนชั้นสี่ของห้าง
เข้าไปในคลินิกเสริมความงาม
แล้วยิงอดีตภรรยานี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลาที่เกิดเหตุนะคะ
นางสาวปียานุษย์ฉัดไทยอายุยี่สิบแปดปี
อดีตภรรยาของนายดนุสรถูกยิงเข้าที่ศีรษะเสียชีวิต
แล้วก็มีนางสาวิลาซินีทีปั่นอายุสามสิบปีเพื่อนร่วมงานที่อยู่ที่เคาน์เตอร์
ถูกยิงเขาที่แขนซ้ายได้รับบาดเจ็บ

ยิงเสร็จแล้วก็หนีไปนะคะยังจับไม่ได้นะคะ
ยังหนีอยู่ตอนนี้ออกหมายจับแล้ว
นี่ค่ะหน้าตาของคนก่อเหตุนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่ห้องพัก
ของนายดนุสรคนก่อเหตุค่ะ
ห้องเจ็ดสิบสี่ทับยี่สิบสี่ชั้นห้าอพาร์ทเมนต์แห่ง

ตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงแม่บ้านกำลังเข้าไปตรวจสอบความเรียบร้อยพอดีในห้อง
ของคนร้ายข้าวของยังอยู่ครบค่ะใบหย่ายังอยู่ค่ะมีเอกสารเรื่องของ
อาวุธปืนด้วยนะคะมีใบปสี่อะค่ะแล้วก็มีบัตรพนักงานร้านร้านหนึ่งที่
คนร้ายทำงานอยู่แต่เป็นบัตรของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็มีข้าวของต่างๆยัง อืม
อยู่เต็มไปหมดนะคะ แม่บ้านที่ดูแลหอพักบอกว่า รู้จักคนร้ายกับ ครับ
ผู้ตายเป็นอย่างดีเพราะอยู่ที่นี่มาสามปีแล้วทั้งคู่เพิ่งเลิกกัน
ในช่วงปีใหม่ ตัวนายดนุสรเองก็มีแฟนใหม่นะคะ คบหากับแฟนใหม่
ไปส่งแฟนใหม่เมื่อตอนเที่ยงนี้เองก่อนเกิดเหตุนะคะวันนี้
หลังเกิดเหตุมีคนเห็นนายดะนุสร กลับมาที่ห้องพักด้วยค่ะ มี
คนเห็นว่ากลับมาแต่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คนที่นี่
เขาก็ยังไม่รู้ข่าว ว่านายดนุสรไปก่อเหตุอะไร แต่พอเป็น อืม
ข่าวพอเห็นข่าวคนตกใจมาก ไม่เชื่อว่านายดนุสรจะก่อเหตุ
นี้เพราะว่าเพื่อนบ้านคนที่อยู่หอพักเดียวกันหรือว่าแม่บ้าน
บอกว่านายดานุสรเป็นคนจิตใจดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งของกินให้
กับเพื่อนร่วมอพาร์ทเมนต์อยู่บ่อยๆตอนอยู่กับแฟนเก่าซึ่งก็
หมายถึงผู้เสียชีวิตน่ะนะคะก็ไม่เคยทะเลาะกันนายดนุสรก็
เพิ่งพาแฟนใหม่มาอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวให้แม่บ้านของ ครับ

ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองเขาก็ยังขึ้นขึ้นลงอยู่เลยค่ะยังมา
ถามพี่อยู่เลยว่ามีพัสดุมาหรือเปล่าอืมพอได้รับพัสดุปุ๊บ
ใจว่าจะไปก่อเรื่องขนาดนี้เขาอยู่กับแฟนใหม่ แฟน
ใหม่ อันนี้คือห้องของผู้ชายหรือผู้หญิง ใช่ ใช่ผู้หญิงเอ้ยของผู้ชายของ

แล้วผู้หญิงที่ผู้หญิงไม่ได้อยู่นี่ที่ไปยิงอะ

ใช่เขาพาแฟนใหม่มาอยู่สองอาทิตย์แล้วก็
เนี่ยใครจะไปนึกว่าจะไปยิงแฟนเก่า
ถ้าเป็นข้อมูลตามที่คุณป้าแม่บ้านบอกใช่ไหมฮะ

เพราะว่าตัวเองก็มีแฟนใหม่ ใช่ไหมแล้วจะไปหึงหวงอะไรอดีตภรรยา ใช่ค่ะ
ที่ว่าเขาก็ถ้าเขาจะไปมีแฟนใหม่บ้างเนี่ยนะฮะ

แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจกำลังตามจับตัวอยู่นะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่านายดนุสรเนี่ยไปก่อเหตุมา
คือหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสิบห้านาทีหลังจากที่เขาเห็นข่าวนะ
กลับมาที่ห้องพัก มาถึงก็เปลี่ยนชุด
ค่ะแล้วก็รีบวิ่งออกไปท่าทางลุกลี้ลุกหล่น
จนเพิ่งมารู้ว่าเอ้า อดีตสามีเนี่ยที่ไปจ่อยิงอดีตภรรยาก็คือนายดนุสร
เหตุการณ์ที่ยิงกันที่เซ็นจูรี่ชั้นสี่ครับแล้วทีนี้พออยู่สักพักหนึ่งประมาณหลังจากนั้น
มาสิบห้านาทีมั้งเขาขี่รถเข้ามา อ่าผู้ก่อเหตุก็เข้ามาแล้วก็ ใส่ชุดก่อเหตุนั่นแหละวิ่งขึ้นข้างบน แล้วก็ลงมาตอนไหนพี่ ผู้ก่อเหตุเหรอ
ก็ไม่ ตอนนั้นที่พี่เห็นเขาเดินขึ้นไปเนี่ยเขาท่าทางลุกลี้ลุกลนไหม ลุกลี้ลุกลนเขาหันเขาหันออกมาข้างนอกใช่ไหมแต่ก็วิ่งขึ้นข้างบน
คนเลย ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี อ๋อพี่พี่นึก พี่นึกว่าเขาต้องมีอะไร สักอย่างหนึ่งแต่ทีนี้ตำรวจสืบมา สืบพญาไทมามาเต็มที่ว่ามาทำอะไรกัน ไม่มีใคร ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปก่อเหตุมา ตกใจไหมพี่หลังจากที่
เสร็จแล้วพี่ก็เดินมาดูเดินมาดูปั๊บไอ้น้องนั้นเป็นตำรวจน่าจะ

พี่ถามมีอะไรก็บอกมีเกิดเหตุที่จะเซนจูรี่

ทุกวันบางทีก็ไม่เห็นบางวันอาทิตย์ประมาณละสามสี่ครั้ง
เขาเป็นคนน่าจะก่อเหตุแบบนั้นไหมครับพี่?

ตกใจมากเลย
รูปหล่อมากไว้หนวดไว้เขาก็ทำงานที่แม็กตินัม นี่ฮะ
เพราะว่าที่พักของคนร้าย
หลังจากก่อเหตุเนี่ยเดินทางมาแค่สิบห้านาที
ชาวบ้านก็ยังไม่ทันรู้ว่าใครเป็นใคร
มาถึงก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไปเลย
ตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

แล้วก็ไปเจอหลักฐานที่คนร้ายมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ
เป็นเสื้อผ้าที่ใช้ไปก่อเหตุ
ในคลินิกที่ห้างนั้นเลยนะฮะ
ก่อเหตุแล้วก็ยังไปเจอกล่องกระสุนปืน
นี่รองท้องรองเท้านะครับ
ขณะเดียวกันจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ขี่เป็นภาษณะเนี่ย
พบว่าสวมป้ายทะเบียนนะฮะ
ลักษณะเหมือนกับเอาทะเบียนหมายเลขอื่นมาหนีบทับเอาไว้
คือแสดงว่าอย่างนี้มีการเตรียมการตั้งใจนะครับ
ตอนนี้ตำรวจขอสารอนุมัติหมายจับและสารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
นายดนุสรนะครับสี่ข้อหาด้วยกันคือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตเรื่องของการพกพาอาวุธไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็การยิงปืนในพื้นที่เมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนนะฮะ
ท่านเห็นคนร้ายคนนี้นะครับแจ้งสอนอพญาไทยนะศูนย์ สอง
หรือสายด่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ซึ่งตอนนี้นะคะคุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
อยู่ที่ห้องพักของคนร้ายที่ก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ตอนนี้คุณนฤทธิ์อยู่ในสายกับเราคุณนฤทธิ์คะ
ครับมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอะไรบ้างครับณขณะนี้ในการติดตามตัวคนร้าย
ตอนนี้ผมอยู่ในหอพักที่เกิดเหตุนะครับจากการที่เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ
ว่าจะเป็นชุด เสื้อผ้าที่ผู้ก่อเหตุได้ใช้ก่อเหตุนะครับ
แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับที่มีการสวมทะเบียนนะครับ
นำหลักฐานทั้งหมดไปที่หอพักที่เกิดเหตุอีกครั้ง
เพื่อที่จะทำบันทึกแล้วก็เป็นการทำบันทึกถ่ายภาพ
เพื่อตรวจยึดจับกลุ่มหลักฐานไว้อะครับ ครับ
ช่วงที่คนร้ายก่อเหตุแล้วกลับมาแล้วออกไปเนี่ยช่วงเวลามันมันมากน้อยยังไงคะ
มีข้อมูลจากแม่บ้านหรือคนที่อยู่ในหอพักตรงนั้นไหมคะ
ผมได้สอบถามจากคนดูแลหอพักซึ่งเป็นแม่บ้านอยู่นะครับ
เขาบอกว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาของวันนี้เนี่ยครับ
ทางคนร้ายเนี่ยยังได้ส่งได้ไปรับไปส่งแฟนใหม่อยู่เลยนะครับ
ออกจากหอพักไปเมื่อตอนช่วงเที่ยงนี้เองนะครับ
หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็ ก่อนที่จะออกไปนะครับ
ก็ช่วงประมาณเวลาบ่ายสองอะครับคือมีพัสดุมาส่ง
หลังจากนั้นเนี่ย ผู้ก่อเหตุเนี่ยได้เอาพัสดุมา
แล้วก็แกะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับแล้วก็เอากล่องเนี่ยโยนทิ้งถังขยะ
เสร็จแล้วก็ขึ้นไปบนห้องขึ้นไปสักประมาณไม่นานนะครับ
หลังจากนั้นก็รีบขับรถออกไปเลยซึ่งคาดว่า น่าจะขับรถไปก่อเหตุ
หลังจากนั้นประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วผู้ก่อเหตุคนนี้นะครับ
ขับรถจักรยานยนต์ คันคันที่ก่อเหตุนะครับ
ที่มีการสวมป้ายทะเบียนนะครับขับกลับมาจอดที่หอพัก นะครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อใส่ชุดใหม่กางเกงใหม่
แล้วก็รีบวิ่งลุกลี้ลุกลนออกจากหอพักไปเลย
โดยที่ คนในหอพักเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมรีบขนาดนั้น
แต่ไม่ได้เอกใจว่าไม่คิดว่าผู้ต้องหาคนนี้นะ
คุณนฤทธิ์ครับอย่างจดหมายที่ มีการเปิดเผยกันในขณะนี้
แผ่นที่คนร้ายได้เขียนเอาไว้เนี่ย
อันนี้มีข้อมูลไหมฮะตำรวจเขาไปไปพบที่ไหนอะไรยังไงฮะ
คือจดหมายที่มีการเขียนเพิ่มเติมเอาไว้อีกนะครับเจอในห้องนะครับ
เจอภายในห้องของผู้ก่อเหตุนี่แหละครับ
ครั้งนี้ครับ ครับผมเห็นภาพที่หน้าจอในขณะนี้ที่คุณนฤทธิ์ไปจะเหมือนมี
นี่มันไม่รู้เขาเขียนอะไรไว้นะตรงนี้
อันนี้ยังไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าทาง

แล้วในส่วนของแฟนใหม่ ของคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ทางตำรวจได้มีการเรียกตัวมาสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
หลังจากที่ก่อเหตุนะครับจากที่สอบถามนะครับ
ตำรวจสนพญาไทยนะครับก็ได้นำกำลังเข้ามาที่หอพักนะครับ
หลังเกิดเหตุไม่นานเลยครับแล้วก็ได้มีการรู้สึกว่าจะพาแฟน
แล้วก็ติดต่อทางแม่ของผู้ก่อเหตุนะครับ เพื่อที่จะไปพูดคุยที่สอนอพญาไทครับ
เอาเป็นว่าคนร้ายเองก็มีแฟนใหม่นะ แล้วก็ไปตามหึงหัวอดีตภรรยา
ถ้าเกิดเขาจะมีคนใหม่อย่างนี้ใช่ไหม
ตำรวจคาดบอกว่ารักกันดีนะครับ

คือคนในหอพักบอกว่าก่อนที่ผู้ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะยิงแฟนสาวนะครับ
เขาไม่เคยเห็นทั้งสองคนทะเลาะกันเลยนะครับ
รักกันมาคบกันมามีลูกด้วยกันอยู่ภายในหอพักนี้ประมาณสามปีแล้วในห้องห้องนี้นะครับ
แต่ก็ไม่เคยได้ยินเสียงทะเลาะกันผมสอบถามเพื่อนที่อยู่ข้างห้องก็ไม่เคยได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ตกใจเหมือนกันครับที่ผู้ก่อเหตุตัดสินใจแบบนี้ครับ
ดังนั้นเหมือนค่ะเหมือนกับต่างฝ่ายต่างมีแฟนใหม่แต่ตำรวจก็ยังตั้งปมเป็นเรื่องของความหึงหวงเรื่องชู้สาว
ดังนั้นข้อมูลที่อยู่ในห้องหรือแบบเอกสารต่างมันมีโอกาสที่จะเป็นเรื่องอื่น
อย่างที่คุณนฤทธิ์บอกเรื่องหนี้สินอะไรแบบนี้มันเป็นไปได้ไหมคะ
จากเท่าที่ได้ดูนะครับ ก็ยังไม่พบนะครับ ว่ามีการตัดพ้อเรื่องหนี้สินหรือว่าจำนวนตัวเลขอะไรต่างๆนะครับ ไม่มี ครับครับ
ตำรวจคาดว่า จะติดตามตัวคนร้ายได้ในเวลาอันใกล้นี้ไหมครับคุณนฤทธิ์
น่าจะใกล้น่าจะเวลาอันใกล้นะครับเห็นมีการติดต่อทางพูดคุยจากแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับให้เข้าเกลี้ยกล่อมนะครับ
ไม่รู้ว่าใช้ด้วยวิธีการใดนะครับเกลี้ยกล่อมคนร้ายให้ยอมมอบตัวครับแต่เวลานี้กลัวคนร้ายที่ คือตอนนี้ก็ต้องก็ต้องกลัวคนร้ายครับว่าไม่รู้ว่าจะจะทำยังไงต่อไปอะครับ อืมอ่า
ไม่เป็นไรก็เราให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการทำงานกันแล้วกันนะครับเกี่ยวกับยุทธวิธีต่างนะฮะเจ้าหน้าที่คงจะดำเนินการอยู่
ค่ะ ขอบคุณคุณนฤทธิ์นะคะ ค่ะ นะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ก็ มีความคืบหน้าเพิ่มเติม ทางด้านสน.พญาไทอยู่ นะฮะท่านผู้ชมครับสน.ค่ะ พญาไทเนี่ยพนักงานสอบสวน ได้ นำพี่สาวของผู้ตายนะครับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมกับเพื่อนร่วมงานด้วยก็มากันห้าคนเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของคนร้ายในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็ให้ข้อมูลกันอยู่สักประมาณสาม

ของคนก่อเหตุเกลี้ยกล่อมให้คนก่อเหตุมอบตัวนี่เห็นไหมคะป้ายเปิดออกมาอย่างงี้แงะออกมาก็จะเป็นอีกทะเบียนหนึ่งใช่ค่ะโอ้โหคือตำรวจบอกว่าตอนนี้ที่กังวลก็คือกลัวว่าคนก่อเหตุจะฆ่าตัวตายครับก็ต้องเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวให้เร็วที่สุดอืมอ่า